วันที่แปดนะครับคือวันศุกร์ที่แล้วนะครับ
ได้รับรายงานการสืบข้อเท็จจริงนะครับสืบสวนจากสพมยี่สิบสองนะครับ
ซึ่งเราก็ดูรายงานนะครับ
ในรายงานนี้บ่งบอกชัดเจนว่าเห็นควรดำเนินการทางวินัยอย่างร้ายแรง
นะครับแสดงว่ามีมูล นะครับ
เราก็เชื่อแน่ว่า โดย การบันทึกนะครับ
สอบปากคำของผู้เสียหายก็ดีนะครับ
สำนวนการสอบสวนชั้น พนักงานสอบสวนเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าซึ่ง
ซึ่งได้ดำเนินการฟ้องร้องไปที่ศาลแล้ว

เราก็มาตั้งคณะกรรมการ
นะครับตามระเบียบ ที่ที่กำหนด นะครับ เมื่อตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยอย่างร้ายแรงเสร็จแล้วนะครับ
โดยหลักกฎกกฎกกสมาด้วยการสั่งพักราชการและการให้ออกจากราชการ
เราก็สามารถให้ข้าราชการครูผู้นั้นออกจากราชการไว้ก่อนได้
ในกรณีที่มูลเหตุที่เกิดนั้นมันอาจจะใช้ระยะเวลานาน
หรือกระเทือนต่อความรู้สึกของสังคม
นะครับ เราก็เลยสั่งให้ข้าราชการครูทั้งห้ารายออกจากราชการตั้งแต่วันที่ห้า
วันที่แปด นะครับพฤษภาคมนะครับ
คณะกรรมการที่เราตั้งนะครับ เป็นผู้บริหารโรงเรียนอยู่ที่
มุกดาหารนี่แหละเป็นประธานนะครับ แล้วก็เป็นผู้อำนวยการกลุ่ม นะครับซึ่งดูแลกลุ่มพัฒนาการศึกษาของของศึกษาธิการจังหวัดมุกดาหารเป็นกรรมการแล้วก็ท่านนิติกรของสพม ยี่สิบสองนะครับเป็นกรรมการและเลขาเราเชื่อแน่ว่า ประวัติที่ดีของกรรมการสามท่านเนี่ยนะครับจะให้ความบริสุทธิ์ยุติธรรมเพราะว่าข้าราชการครูทั้งห้าคนเนี่ยเป็นผู้ต้องหา

ก็ก็ขออนุญาตนำเรียนนะครับ กรณีที่ผู้ผู้กระทำความผิดคือคุณครู อันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่เราจะต้อง สืบหาข้อเท็จจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นั้นในในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่สามารถที่จะรับรู้ได้ว่าครูคนนี้มีประวัติอย่างไรถ้าเกิดว่าไม่ได้มีการลงบันทึกหรือเอ่อเป็นผู้ต้องหานะครับเพราะว่าเวลาการตรวจสอบประวัติของครูที่จะเข้ารับราชการเนี่ยเราจะมีการตรวจสอบประวัติไปยังสถานีตำรวจตามภูมิลำเนาแต่เมื่อเราตรวจสอบแล้วไม่พบอะไรเขาก็ถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ถูกไหมครับนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่ ที่เราเนี่ยจะต้อง ดำเนินการเพื่อให้ได้ให้ดูว่า
ตามที่ผู้สื่อข่าวได้ได้ได้ซักถามเมื่อสักครู่นี้ว่าเออมันมีต้นเหตุมาอย่างน้อยใช่หรือไม่อย่างไร
นะครับ แต่ว่าในชั้นของการเข้ามารับราชการเนี่ยก่อนที่จะรับราชการเนี่ยเราจะต้องไปตรวจสอบประวัติก่อน
พิมพ์ลายนิ้วมือเคยเป็นผู้ต้องหาเคยกระทำความผิดอะไรไหม
ปรากฏว่าเราไม่ได้ค้นพบตรงนี้ในส่วนของคดี
แสดงว่ามีการยอมความกันอันนี้ เราไม่ได้รับทราบตรงนั้นนะครับก็ขออนุญาตนำเรียนครับ ท่านครับเหตุการณ์มันเกิดขึ้นมาร่วมหนึ่งปีผ่านมาแล้ว แล้วก็เกิดขึ้นในโรงเรียนด้วยซ้ำเนี่ยนะห้องเรียนด้วยซ้ำเนี่ย ตัวของผอโรงเรียนเอ่ย หรือผู้บังคับบัญชาเขาเนี่ยปล่อยปละละเลยประมาทเลินเล่อไม่ทำให้เกิดเหตุกับนักเรียนในโรงเรียนตัวเองแบบนี้ครับท่านครับ ในใน
ลักษณะอย่างนี้นะครับซึ่งเราได้มีการพูดคุยกับทางท่านผู้อำนวยการ
ด้วยแล้วนะครับก็ได้สอบถามท่านนะครับว่า ท่านมาอยู่ที่นี่กี่ปีแล้วนะครับ
ก็บอกว่ามาประมาณสามปีนะครับและโดยภาพรวมของการทำงานที่ที่โรงเรียนเนี่ยไม่ได้หมายความว่า
โรงเรียนได้ท่านผู้อำนวยการได้ปล่อยปละละเลยนะครับ คือคุณครูทั้งห้าคนเนี่ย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
และคุณครูที่โรงเรียนนะครับ ท่านครับหลายคนมองว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยส่งผลทำให้คุณครูเป็นพ่อผีแม่ผีของชาติแท้ๆเนี่ยกลับมาก่อเหตุกับกับนักเรียนเหมือนลูกของตัวเองเนี่ยฮะถ้ามองแบบนี้เนี่ยมันทำให้วงการข้าราชการครูเสื่อมเสียไหมครับ ถ้าพูดถึงใน ในภาพรวมนะครับที่เรามองในฐานะที่ผม
รับผิดชอบเคสต่างๆที่เกิดขึ้นกับเด็กเด็กเนี่ย
นะครับก็ก็จะเป็นลักษณะ สังคมก็จะมองมองว่า เด็ก
ของเราคุณครูของเราเนี่ย มีพฤติกรรมซึ่งใน
ความเป็นจริงเนี่ย เท่าที่ได้ไปไปสัมผัสในหลายๆคดี
นะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้อันนี้เป็นเรื่องที่
ทางผู้บริหารระดับสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านรัฐมนตรี
หรือผู้บังคับบัญชานะครับ ก็ให้ความสนใจแล้วก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหานี้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้เรามีศูนย์ คุ้มครองและช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษานะครับ ของกระทรวงศึกษาธิการขึ้นมานะครับ โดยเราได้ใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด
นั้นภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยหลังจากที่เราสื่อได้ ได้นำเสนอข่าวปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นว่าทุกคดีนับตั้งแต่ที่ท่านรัฐมนตรีได้ออกประกาศตั้งศูนย์ขึ้นมานะครับ
จะเห็นว่าเราต้องการที่จะกำจัดครูที่มีพฤติกรรมไม่ดีเนี่ยออกไป และโดยเฉพาะอย่างยิ่งภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับดังนั้น
ท่านรัฐมนตรีได้ประกาศลงนามตั้งขึ้นมาแล้วเราได้ทำงานเชิงรุกกันนะครับ
ออกจากราชการทุกคนนะครับนั้นผมเชื่อว่าในอนาคต
ข้างหน้าเนี่ย คุณครูที่ที่มีพฤติกรรมอย่างนี้
ไม่ว่าจะเป็นตัวครูเองหรือผู้อำนวยการโรงเรียนเองก็ดี
เราจะกำจัดให้หมดสิ้นไปนี่คือความตั้งใจและในอนาคตเนี่ย
เราจะมองไปถึงเรื่องของการ ยึดใบประกอบวิชาชีพไม่ให้เขาสามารถที่จะประกอบวิชาชีพครูได้อีก
ให้เร็วที่สุดในส่วนนี้นะครับ ซึ่งอยู่ในระหว่างของการแก้ไขกฎระเบียบต่างๆนะครับ
ที่จะนำไปสู่การ การกำจัดครูไม่ดีทั้งหลายนะครับ
พี่น้องสื่อมวลชนครับอย่างไรก็ตามในฐานะที่ศูนย์ของเราเนี่ย
มีหน้าที่ดูแลช่วยเหลือเยียวยาเด็กนักเรียนนะครับ
เราได้มีการไปพบคุยกับเด็กที่บ้าน
ไปให้ขวัญกำลังใจญาติพี่น้องนะครับ
แต่สิ่งที่ พี่น้องสื่อมวลชนอาจจะกังวลว่า

จะมีกระบวนการซ่อนเร้นอยู่

แล้วก็ผู้บัญชาระดับสูงทุกระดับนะครับ
ต่างให้ความสำคัญแล้วก็จะให้ความเป็นธรรม
ในการดำเนินการ ทุกขั้นตอนในส่วนของ การเป็นข้าราชการ
คุณแม่ก็ทำงานอยู่ที่สมุทรปราการนะครับ แล้วก็ ทำงานมาที่นั่นหลายหลายปีแล้วนั้น
ในช่วงเปิดภาคเรียนเนี่ยก็จะย้ายลูกเนี่ยไปอยู่ในสภาพแวดล้อมใหม่นะครับ ซึ่งอยู่ใกล้ที่ทำงานนะครับ
ซึ่งก็เป็นหน้าที่ของกระทรวงศึกษาธิการที่จะประสานไปที่โรงเรียนปลายทางที่น้องอยากจะไปเรียน
ซึ่งทางผู้ปกครองเองได้ได้บอกแล้วว่าอาจจะไปเรียนที่ไหนใกล้ที่ทำงานใกล้บ้านที่ที่เขาทำงานอยู่นะครับ
ส่วนน้องที่ขึ้นม สี่จะขึ้นม ห้านะครับ
อันนี้ก็มีความประสงค์ที่อยากจะย้ายโรงเรียนนะครับ
ย้ายโรงเรียนอยู่ในสภาพแวดล้อมใหม่
ซึ่งตรงนี้ก็จะดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะยังไงก็มอบบอกท่านผู้อำนวยการโรงเรียนไปแล้วว่าถ้ายังไงก็อำนวยความสะดวกนะครับที่จะไม่ให้เป็นภาระค่าใช้จ่ายในการเรียนค่าโน่นนี่นั่นที่มันเกี่ยวข้องเพราะว่าทั้งสองคนก็ไม่ได้ฐานะร่ำรวยอะไรนะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่กระทรวงศึกษาธิการโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาก็ดีสถานศึกษาก็ดีเนี่ย
อำนวยความสะดวกแล้วก็ดูแลน้องทั้งสองคนให้ให้เป็นอย่างดี
และในส่วนเรื่องของคดีความก็เป็นเรื่องของ ศาลของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ในเรื่องของการดำเนินการทางวินัยก็เป็นเรื่องของกระทรวงศึกษาธิการโดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัด
แล้วผมเชื่อว่า คดีนี้ไม่มีมวยล้มแน่นอนนะครับ